เพราะว่าตอนนี้ทางตอนใต้ของจีนและไต้หวัน
ต้องเผชิญกับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเมอรันตีนะคะ
ถือว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในปีนี้เลยนะคะ
ในพื้นที่เนี่ยมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงมีไฟดับด้วย
จีนประกาศเตือนภัยระดับสูงเป็นระดับสีแดงแล้วนะคะ
ทางการจีนประกาศเตือนภัยซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเมอรันตีในระดับสีแดง
คาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งของจีนแผ่นดินใหญ่
บริเวณมณฑลกวางตุ้งและฝูเจี้ยนในวันพรุ่งนี้
หลังจากที่พัดเข้าสู่เกาะไต้หวันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พายุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วลมประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
เร็วกว่าความเร็วของรถสูตรหนึ่ง
ส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักมีลมกระโชกแรง
มีรายงานบ้านเรือนประชาชนกว่า สองแสนหกหมื่น หลัง
ทางตอนใต้ของไต้หวันไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
เนื่องจากว่าเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายจากพายุ
นอกจากนี้พายุหอบเอาป้ายร้านค้า
รวมทั้งรถจักรยานยนต์หลายคันปลิวพังเสียหาย

ต่างปิดทำการจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
มีคำสั่งอพยพประชาชนอีกราว หนึ่งพันห้าร้อย คนออกจากพื้นที่เสี่ยง
ขณะที่เที่ยวบินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ เที่ยวถูกยกเลิก
เช่นเดียวกับรถไฟที่หยุดให้บริการชั่วคราว
ขณะเดียวกันมีรายงานนะคะว่าอิทธิพลของพายุ
ทำให้คลื่นบริเวณชายฝั่งสูงเท่ากับตึกหนึ่งชั้น
โดยซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเมอรันตีนับเป็นไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุด
ที่พัดเข้ามาในพื้นที่รอบ ยี่สิบเอ็ด ปี
คาดว่าจะยังส่งอิทธิพลต่อสภาพอากาศในไต้หวันไปจนถึงวันพฤหัสบดีนี้
ซึ่งก็มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วสองคนค่ะ